ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามให้นะฮะเรื่องของบ้านหลังหนึ่งที่อุบลรัชธานี
นะเขาอยากให้หมอปลาไปดูให้หน่อยมีวิญญงวิญญาณมีผีเฮียนอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้ครับเดี๋ยวบอกเล่าความเป็นมาก่อนก็แล้วกัน
นะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านดอนชีนอก
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี คนที่ร้องเรียนมายังทีมข่าวของเราบอกว่า
พ่อเนี่ยไปซื้อไม้มานะไม้เนี่ยเป็นไม้ที่มีคนเคยผูกคอตาย
ก็ไปซื้อไม้มา แล้วก็เอามาทำเถียงนาทำคอกวัว
เนี่ยมาทำเป็นส่วนประกอบต่างเนี่ยก็ไม่รู้ไม้ชิ้นไหนอะ
จะซื้อมาอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยครับเอาเป็นว่าตั้งแต่ได้ไม้
แล้วก็เอามาทำเถียงนาทำคอกวัวต่างมาอยู่แถวบ้านตรงนี้เนี่ย
ที่บ้านนี่ป่วยหนักกันหมดพ่อก็ป่วยหนักทุกวันพระจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
บางวันมีผู้หญิงมายืนอยู่ที่ข้างเสาบ้านนะวันศุกร์ที่ผ่านมาครอบครัวเชิญพระมาทำพิธี
เอาไม้ไปไว้ที่วัดแล้วนะไม้ชิ้นนั้นไปไว้ที่วัดแล้ว
ก็ยังมีคนเห็นได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นอีกนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ลูกสาวของเจ้าของบ้านบอกกับเรานะครับบอกว่าทุกวันพระหลานสาวนะ
จะเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีดำมาปรากฏตัวให้เห็นที่คอกวัว
นะแล้วก็ข้างบ้านด้วยแต่เข้ามาในบ้านไม่ได้ พี่สาวก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากพ่อไปเอาไม้ที่เคยมีคนผูกคอตายมาสร้างคอกวัวนะครับ
แล้วคนในบ้านยังป่วยอีกหลานสาวอายุสามปี
เอาถ่านที่เป็นถ่านนาฬิกาแบบถ่านเม็ดกระดุม ยัดใส่จมูก
ผ่านไปสองวันปวดจมูกแม่มันก็ป่วยอะเนอะ
แต่หลานบอกว่าตอนที่เอาถ่านยัดใส่จมูกเล่นเนี่ยมีมือยาวผู้หญิงมาดันถ่านเข้าไป
นี่ฮะต่อมาหลานชายห้าขวบเป็นไส้เลื่อนต้องผ่าตัดนะ
แต่หลานชายก็เป็นเด็กไม่ชอบใส่กางเกงชั้นใน ก็เสี่ยงต่อการเป็นไส้เลื่อนนั่นแหละผู้ชาย
สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าของบ้านคือนายบุญหนาปวดท้องอย่างรุนแรงไม่มีสาเหตุ
วินิจฉัยบอกว่าโรคกระเพาะทะลุต้องผ่าตัด
ก็เลยไปปรึกษาหมอดูกันว่าโอ้ทำไมคนในบ้านเจ็บป่วยเยอะเหลือเกิน
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะต่างก็บอกว่านี่แหละมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เรื่องของไม้เนี่ยฮะที่มีวิญญาณสิงอยู่เนี่ยครับ
พี่สาวหนูอายุสามสิบปีค่ะเล่าให้หนูฟังว่า
พ่ออยู่บ้าน แล้วทีนี้ ตอนที่แรกก็จะได้ยินเสียงค่ะ
เสียงคนเหมือนตกลงมาจากหลังคาอะไรประมาณเนี้ย ค่ะ ครับ
แล้วก็จะมีเสียงร้องไห้ค่ะ เสียงร้องไห้นี่ แต่ว่าจะได้ยินแล้วก็จะได้ยินเสียงแล้วก็เห็นด้วยค่ะ
เห็นอะไรครับผม เห็นเป็นผู้หญิงค่ะผมยาวๆค่ะ ลักษณะยังไง
ผู้หญิงยาวเขามาทำอะไรอยู่ตรงไหนครับผม มายืนให้เห็นมาทำให้เห็นเฉยๆค่ะ
มาทำอะไรบ้างคะ ก็จะมายืนเหมือนหลอกให้กลัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
หลานบอกว่าผมยาวค่ะมาห้อยโหนอยู่ค่ะประมาณนี้
เขา ส่วนใหญ่จะปรากฏตัวตรงไหนคะ ประมาณริมข้างข้างบ้านค่ะ
เข้าบ้านไม่ได้อะไรประมาณนี้ ส่วนมากเนี่ยเขาจะปรากฏให้เห็นตอน
ช่วง ช่วงวันพระค่ะ จะปรากฏให้เห็นเฉพาะวันพระ
อยู่นานไหมเป็นอยู่นานปรากฏให้เห็นนานแล้ว เป็นนานค่ะ
ที่แรกเอาไม่ได้เอาไม้เข้ามาจะไม่มีอะไรนะคะที่บ้าน
ก็จะอยู่ธรรมดาปกติไม่มีอะไรแต่ว่าหลังจากเอาไม้เข้ามา
หลานก็จะคนแรกก็จะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด คนที่สองก็เข้าโรงพยาบาล
ผ่าตัดอีกค่ะ คนที่สามก็เป็นผอค่ะ ประมาณสามทุ่มกว่าๆ
แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็มองออกมามันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าฮะ
เป็นยังไงตอนนั้นเราเห็นเป็นยังไงรูปร่างยังไงจ๊ะ มันเป็นผู้หญิง
ผมยาว ใส่เสื้อดำ แล้วก็ตาสีดำ ผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อดำ
ทาสีดำ เกงดำ เท้าไม่เห็น กางเกงดำ แต่เท้าไม่เห็น
เขาทำยังไง เขาแลบลิ้นใส่หนู เห็นว่ามันเกี่ยวมันเกี่ยวกับไม้
น่าจะใช่ เพราะว่าอ่านเพราะว่าเอาไม้มาทำบ้านตรงนี้ด้วย ยังไง
แล้วก็เพิ่งเอาออกไปวัด มันเป็นไม้มาจากไหนครับ ไม่รู้มีคนเขาขนมาให้
นี่ฮะคนขนไม้มาให้เลยเอามาสร้างคอกวัวสร้างบ้านเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเคยมีคนผูกคอตายไม้นั้นนะฮะคือตัวของเจ้าของบ้านคือนายบุญหนาที่ก็ป่วย
ไม่งั้นต้องผ่าตัดกระเพาะทะลุอะไรเนี่ยผ่าตัดมาแล้วนะฮะเนี่ยฮะ
มานอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อนะไอ้เรื่องที่ว่าเอาไม้
คนผูกคอตายมาสร้างคอกวัวสร้างบ้านแล้วมีวิญญาณเนี่ย ตัวเขาเนี่ย
เคยได้ยินเสียงบางอย่างมันหล่นลงบนแผ่นสังกษีเหมือนมีของหล่นใส่ดังมาก
แต่เชื่อว่ามันลมพัดนะ นี่ฮะแต่สายสินเนี่ยผูกไว้หน่อยนะ
เรียกของเรียกขวัญกันผ่าตัดมาแต่ภรรยานายบุญหนาบอกใช่
วิญญาณผู้หญิงเนี่ยแหละผูกคอตายกับไม้แล้วสามีเอาไม้มาสร้างบ้าน

บ่ดีมาเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะ แล้วพระศรีวิ่งหัวนมผ่านพระวี
ตกตุ่มลงเลย หกทุ่มแล้วพ่อคิดว่ามันคืออะไรครับ ว่าถึง ล่มเป็นเพราะดวงกับ ผมเอง ถึงเวลามันจะป่วยมันก็ป่วยผมว่า มันมีอะไรมาทำ
ผมว่า ก็เชื่อว่า พ่อเพิ่นป่วยก็มีแนวมาเฮ็ดแหล้วแม่ก็เลยเอามา ทำพิธีให้เพิ่นหาเพิ่นเซานะ
ให้หายทำพิธีเพื่อให้หาย พ่อป่วยไปแล้วตอนนั้น จ้ะ
ป่วยเป็นโรคกระเพาะนี่แหละกระเพาะทะลุขึ้นมาคุณหมอผ่าผ่าตัด
ครับแล้วพระท่านบอกว่าไงอะครับผม
พระแม่ไปซองเบิ่งดวงเพิ่นก็ว่าดวงเพิ่นดีอยู่
เป็นไม้อะไรแล้วเอามาจากไหนที่เขาบอกว่าไม้ไม่ดีครับ
เอามาเห็ดของง่วงก็มาแอบบ้านหลังหน่อย ครับ
นี่ฮะก็นิมนต์พระมาเอาไม้ไปแล้วที่วัดแต่วิญญาณยังอยู่
นี่ฮะเลยไปถามพระฮะหลวงพ่อที่มาเอาไม้มามาช่วยให้เนี่ยนะครับ
หลวงปู่รอยพระอาจารย์นุกูลพระลูกวัดดอนชี
บอกว่าเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยครอบครัวนายบุญหนามาปรึกษา
บอกโอ้โหมีวิญญาณที่แบบมันอยู่ที่แผ่นไม้ที่บ้าน
อะไรอย่างนี้เอามาต่อเติมบ้านแล้วมีเรื่องไม่ดี
ก็เลยไปดูให้ปรากฏว่ามีวิญญาณผู้หญิง
ผูกคอตายสิงอยู่ที่ไม้นะไม่อยากให้เอาไม้ไปทำอย่างอื่น
ก็เลยทำให้คนในครอบครัวในเจ็บป่วย
ก็เลยเอาไม้เนี่ยมาไว้ที่วัดนะนายบุญหนาเนี่ยเอาไม้มาคืนที่วัดแล้วนี่ฮะ
กองไม้ตรงนี้แต่ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนอะ นะ ค่ะ
มันแบบเยอะไปหมดแต่ว่านี่แหละกองนี้นี่แหละนะครับ
คือพระท่านบอกว่ามีจริงนะอัตมาเห็นวิญญาณเนี่ย
นั่งร้องไห้อยู่ที่กองไม้นี่แหละ
คุณติก็เลยถามหลวงพ่อไม่เผาทิ้งไปเลยอะ อืม
พ่อบอกอ๋อวิญญาณเขาบอกว่าไม่ต้องเผาหรอก
คือวัดเนี่ยเอาไปใช้ก่อสร้างอะไรก็ได้
แต่ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเอาไปใช้อะไรแบบบ้านพักส่วนตัวที่ดินส่วนตัวเนี่ย

เขามาขอให้ไปไปช่วยเนี่ยเขาบอกว่าไงครับ ครับ เอา โอ้โหคือกัน เขาเขาบอกว่ามันไม่ฝ่าพานบ่แมน
ผมถามหน่อยที่อาการที่เขากระเพาะทะลุเนี่ย
ลุงแกกระเพาะทะลุเนี่ยเป็นเพราะว่าวิญญาณของผีตนนี้ทำหรือว่า พญาติในตัวเขานั่นแน่
ทำไมเราถึงไม่ไม่เผาอันนี้ไม่เผาไม้นี้ไปเลยครับ
เขาจะได้ไปแบบไปผุดไปเกิด

หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ

หมอปลาก็ไปจริงไปกับตินักข่าวของเรานะคะ
ไปถึงก็คุยกับลูกสาวเจ้าของบ้าน
แล้วก็บอกว่าไหนพาเดินดูหน่อยซิ
จุดแรกที่ไปดูก็คือที่บริเวณเพลิงที่เก็บของที่นายบุญหนาเอาไม้มาสร้าง
หมอปลาบอกว่าไหนเดี๋ยวขอลองดูหน่อย
ไม่ได้สัมผัสถึงพลังงานอะไรได้เลยนะคะ

ไม่มี แล้วก็ออกมาเรียกเด็กน้อยที่ผ่าตัดไส้เลื่อนนะคะ
เรียกมาคุยก็มาคุยกันหน่อย

ค่ะนี่ก็ต้องคุยกับเด็กหน่อย

แต่หมอปลาบอกว่า ถามเด็กแล้ว คุยกับเด็กแล้วเปิดดูกางเกงด้วยว่าใส่กางเกงในหรือเปล่าลูก

แต่เด็กตัวแค่นี้บางทีก็ไม่ค่อยชอบใส่
ใช่มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไส้เลื่อนได้
หมอปลาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์อะไรแล้วแหละ
ให้หนูไปใส่กางเกงในนะลูกจะได้ไม่ต้องเป็นไส้เลื่อนนะ
อย่างนี้นะคะทีนี้ไปต่อคอกวัวค่ะ
คอกวัวตรงนี้ที่เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงยืนด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเงาผู้หญิงไม่รู้วิญญาณหรือเปล่า

หมอปลาบอกว่าก็ไม่สัมผัสอะไรได้เหมือนกันไม่มีสัมผัสไม่ได้
หมอปลาก็เลยขอเข้าบ้านหน่อยเข้าไปที่บ้านที่นายบุญหนาอยู่นะคะ

ก็ไปคุยกับนายบุญหนาว่าอาการเป็นยังไง
ในบุญหนาก็บอกว่าก่อนป่วยเนี่ยกินเครื่องดื่มชูกำลังกับยาแก้ปวดเป็นประจำ

หมอปลาก็บอกก็นี่แหละมันก็พฤติกรรมการกินอะ

ก็กระเพาะทะลุไส้ทะลุมันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์อะก็กินเครื่องดื่มชูกำลังยาแก้ปวดแบบพร้อมๆกันข้าวปลาก็ไม่กินตรงเวลา
มันก็เป็นสาเหตุจริงที่ทำให้ป่วยแบบนี้ ครับ
เขาด้วยดิ ไม้เข้ามาก็คิดว่ามันเกี่ยวกันไหม โอ้

โรคอะไร ฮะ

วันละกี่เม็ดเฉลี่ยแล้วพ่อ

เช้าขวดเย็นขวดประมาณประมาณนั้นไหม

หลังจากนั้นค่ะหมอปลาก็ไปคุยกับลูกสาวคนโตของเจ้าของบ้านนะคะ
ก็หลังจากคนในครอบครัวล้มป่วยกันทีละคนสองคน
ลูกสาวคนโตไปดูดวงกับหมอธรรมแล้วหมอธรรมก็บอกว่า
ไม้ที่เอามาทำคอกวัวเป็นไม้ไม่ดีมีคนผูกคอตาย
ก็เป็นวิญญาณผีสาวที่สิงอยู่ในไม้นั่นแหละ
ต้องการจะเอาชีวิตคนที่มายุ่งเกี่ยวกับไม้
หมอปลาก็คุยกับน้องแบมคนที่เห็นผีแลบลิ้นด้วย
ก็พาไปชี้จุดที่ต้นมะพร้าว

แล้วก็ลมพัดด้วยอะไรด้วยทางมะพร้าวเคลื่อนไหวด้วย
มันก็เป็นไปได้อาจจะเป็นจินตนาการ
ที่เชื่อว่าเป็นเห็นวิญญาณเห็นผีอะไรแบบนี้ค่ะ
คือหมออยากรู้ว่าใครเป็นคนบอกว่า
ไม้มือสองที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นไม้ที่ผูกคอตายอะ
พระอาจารย์อยู่ที่วัดค่ะเป็นคนเป็นคนบอก

ไปเห็นว่ามีคนผูกคอตายไหมอันนี้เหรอ?
ค่ะแล้วเขาก็มาบอกที่บ้านว่าเขาตามพ่อมาค่ะ

แต่แกก็ไม่รู้ว่าผูกจริงหรือไม่ผูกจริงใช่ไหม

ตรงโน้นค่ะ
แล้วหนูไข้ไม่กับลูกถ้าเจอผีลูก
คือปกติถ้าคนเจอผีลักษณะมาลอยแบบนี้ไข้หัวโกรธเลยนะ

ที่ว่าผมเจอกับคนที่เห็นผีแบบเนี้ยไม่มัน
มันน่าจะเป็นทิศทางเงาของต้นมะพร้าวอะ
นี่ค่ะก็เลยเชื่อว่ามันเป็นเงาตอนกลางคืน
ลมพัดต้นมะพร้าวก็อาจจะแบบจินตนาการว่าเห็นผีเห็นวิญญาณเนอะ

ใช่ค่ะมันก็ดูน่ากลัวจริงถ้าเกิดมันตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้

มืดแต่หมอปลาบอกไม่มีอะไรหรอก

หมอปลาไปดูที่หลังคาค่ะอ่า
ก็เป็นหลังคาเมทัลชีสที่เพิ่งทำใหม่
หมอปลาบอกว่าก็เนี่ยแหละมันก็เลยมีเสียงดังคล้ายเสียงคนเดิน
จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อาจจะความร้อนหรืออะไร
มันโดนหลังคามันก็จะมีเสียง
หมอปลากับทีมข่าวก็ไปที่วัดดอนชีอุบลราชธานีนะคะ
ก็เป็นจุดที่ครอบครัวของคุณบุญหนาเอาแผ่นไม้ไปวางกองไว้ตามคำแนะนำของพระ

หมอปลาก็บอกว่าพยายามที่จะสัมผัสแผ่นไม้ดู
แม้กระทั่งเชือกไนลอนสีขาวที่เขาเชื่อว่าเป็นเชือกที่ผู้หญิงใช้ผูกคอตาย

พยายามไปจับอย่างนี้หมอปลาจับเลย
หมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนเชือกเนี่ยนะ
ถ้าเป็นเชือกที่มีคนผูกคอตายจริงเขาไม่ทิ้งไว้แบบนี้
ก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่มีมูลนิธิตำรวจหรือญาติ

เขาไม่ปล่อยเชือกที่คนผูกคอตายทิ้งเอาไว้แบบนี้หรอก
ส่วนแผ่นไม้หมอปลาก็สัมผัสแล้วก็ดูแบบใกล้เลยนะคะ
แผ่นนี้มีเขียนข้อความเอาไว้

เป็นข้อความอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าผมก็พยายามอ่านครับ

อันนี้หมอปลาบอกว่าอาจจะคนเมาอกหักแล้วมาเขียนหรือเปล่า
มันเหมือนชื่อเพลงเนื้อเพลงอะไรสักอย่างไหม
หมอปลาบอกมันไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์อะไรหรอก

หมอปลาก็เลยแนะนำกับครอบครัวนะคะว่า

ก็แนะนำว่าเอาไม้กลับไปสร้างบ้านเหมือนเดิมยังได้เลย
เสียดายไม้ซื้อมาตั้งพันหนึ่ง
ส่วนอาการเจ็บป่วยของคนในบ้าน
เช่นคุณบุญหนาเนี่ยนะ
มันก็เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังกับยาแก้ปวด
แล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวกินปลากินอาหารไม่ตรงเวลา
หลานชายวัยห้าขวบก็ไม่ยอมใส่กางเกงในก็เป็นไส้เลื่อน

หลานสาวที่เอาถ่านอะไรไปยัดจมูกอะค่ะ
แล้วบอกว่ามือผีมาจับยัดเนี่ยนะ
หมอปลาบอกว่าสงสัยที่เด็กพูดแบบนี้

บอกว่าเดี๋ยวพ่อแม่ดุไงทำไมยัดเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหมอปลาก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ค่ะ อ๋อไม้กองนี้ใช่ไหม อ๋อไม้กองนี้ใช่ไหม อุ้ยเสียดาย
ไหมนะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ว่าตะปูอันตรายแค่นั้นแหละ คือหมอจะบอกว่า ถ้าเชือกที่มันใช้ผูกคอตายเนี่ย ตำรวจกับมูลนิธิจะเอาไป เขาจะไม่ปล่อยเอามาไว้แบบนี้เด็ดขาด เข้าใจไหม

นี่คือข้อ แค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ใช่เชือกผูกคอตายอยู่แล้ว

ไม่มีผูกคอตายเลยเนี่ยไปเชื่อหมอดูแท้เลยเนี่ย
ซื้อมาพันหนึ่งก็ไม่แพงนะไม้นี่ถือว่าเยอะนะ
ไอ้ส่วนเขียนว่าไอ้สาววาลินหรือว่าสาวสุรินเนี่ยไอ้คนนี้มันน่าจะอารมณ์เมาและอกหัก
คิดถึงสาววาลิน ปีนี้ต้องกินน้ำตาเพราะหนุ่มอุบลไม่มาเพราะมันเป็นจังหวัดอุบล
เข้าใจไหมนี่มันคือจังหวัดอุบลไงส่วนน้องคนที่เอาถ่านอะหนูเชื่อดิ
แห่เล่นแล้วกลัวแม่ดุด่าก็เลยอ้างบอกว่าผียัดใส่
หนูจำไว้นะถ้าผีมายัดสารถ่ายได้จริงนะนาฬิกาทั้งประเทศทานไม่หมดหรอก
ผีมันจะยัดใส่ถ่านแทนนาฬิกาไง มันทำไม่ได้
ทีหลังป่วยไปหาหมอวิทยาศาสตร์ให้มันสิ้นสุดถามเขา
อย่าไปเชื่อหมอธรรมอย่าไปเชื่อร่างทรงอย่าไปเชื่อหมอดู
สบายใจขึ้นแล้วค่ะว่าไม่มีอะไร สิ้นแล้วค่ะ สิ้นข้อสงสัยไหมจ๊ะ
แล้วหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีคนในครอบครัวเห็นว่าเห็นนู่นเห็นนี่ได้ยินเสียง
นู่นเสียงนี่เสียงนั่นเราจะบอกกับเขาว่ายังไงครับ
ก็จะเป็นเสียงพวกใบไม้อะไรต้นไม้ แล้วก็หลังคาที่หมอปลาว่านะคะ
ที่ผ่านมาที่ได้ยินเสียงอะไร นี่ค่ะทีนี้คนในครอบครัวก็สบายใจแล้ว
อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่ลี้ลับอาถรรพ์อะไรทั้งนั้น นี่แหละเอากันตามหลักวิทยาศาสตร์